คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ชนแล้วหนีมีมาให้ดูอีกแล้วจ้า
เจ้าของรถที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยนะคะเขาบอกว่า
ของของใครของใครเขาก็ห่วงนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วที่มาโพสต์แบบนี้
อยากให้คนที่ชนแล้วเนี้ยกลับมารับผิดชอบหน่อยได้ไหม

กลับมารับผิดชอบกับสิ่งที่คุณทำเดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนค่ะ

ดีหรือเปล่าจอดอยู่พักหนึ่งแล้วก็ไม่ลงค่ะ
ก็ยังไม่ได้มีการติดต่อกลับมานะคะแล้วนี่คุณลูกศรสีแดง
ขับไปไหนแล้วนั่น อ่าถ้าดิฉันเรียกโบกได้นะ
ตอนนี้ฉันจะโบกโบกจอดก่อน มันมีกล้องวงจรปิด
คุณจะหนี ไปไหนเออ คุณคะคิดว่าเทวดาฟ้าดินไม่เห็นเหรอกล้องวงจรปิดเห็นนะคะ
ว่าคุณทำอะไรอยู่อ่านี่แหละค่ะคุณผู้ชมคือรถที่เขาจอดอยู่ข้างถนนคุณเห็นไหม
ไปตรวจสอบเพิ่มเติมปรากฏว่ารถคันที่ถูกชนเนี่ย
ชนเข้าที่บริเวณท้ายรถบนซุ้มล้อหลังด้านขวาเป็นรอยยุบพังนะคะ
เราไปถามเนี่ยคุณแม่ของผู้เสียหายเนี่ยคือคุณรำไพวงศรีดาแก้ว
เล่าบอกว่าลูกสาวขับรถมาจอดไว้บริเวณจุดเกิดเหตุ
หลังจากนั้นก็เดินเข้าไปทำงานในคลินิกทันตแพทย์
จู่ก็ได้มีการเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
รถเองก็ได้รับความเสียหายเดี๋ยวฟังเสียงคุณแม่หน่อยค่ะ
คนไข้เขาออกมาเขาก็มาเจอมันชนพอดีเขาก็เลยกลับเข้าไปบอกว่า
รถคุณหมอโดนชนออกมาดูเขาก็ไปแล้วค่ะ
เลี้ยวไปทางวัดสะแก้วเป็นสีดำรถฟอร์จูเนอร์สีดำ
คุณแม่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราพยายามช่วยอีกทางหนึ่ง
พยายามนำเสนอข่าวให้นะคะ คนที่ขับรถรถยนต์ฟอร์จูเนอร์คันนี้นี่แหละนะคะ
ท่านฟังเราอยู่นะคะติดต่อกลับไปที่คุณรำไพด้วยนะคะ
เขาฝากมาบอกว่าให้นึกถึงใจเขาใจเรารถของใครใครก็รัก
อยากให้คนก่อเหตุกลับมารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตอนนี้คุณรำไพกับลูกสาวไปแจ้งความร้องทุกข์กับสภ.ในท้องที่ที่เกิดเหตุ
เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งติดตามคนขับรถฟอร์จูเนอร์รายนี้มารับผิดชอบกับสิ่งที่เขาทำลงไปค่ะ
ชนแล้วก็หนีไปเลยมองไม่เห็นเหรอเอาถามจริง ไม่รู้มั้งเขาไม่รู้หรอกชนสักขนาดนั้น